คนก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าราศีของเราเนี่ยจะดีหรือเปล่า
วันนี้ค่ะเราจะมีสามราศีที่มาเตือนกันว่า
คุณทำงานหนักจนมีเกณฑ์จะป่วยเลยนะคะ
จะมีราศีอะไรบ้างต้อนรับหมอไก่อาจารย์พ่อพาที่นี่ค่ะ
หมอไก่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ทำงานหนักก็ดีอะค่ะ
แต่ถ้าหนักเกินไปจะป่วยเอาใช่ไหมคะ

อย่างนี้ต้องให้หมอไก่ช่วยเตือนกันหน่อยค่ะ

จะมีด้วยกันสามราศีนะที่ช่วงนี้

อาจจะแบบทำงานเยอะไปนิดนึงนะคะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีพฤกษกนะคะ

ชาวราศีพฤกษกนะคะไม่ใช่แบบว่าแปลว่าดวงไม่ดีนะ

นะคะอย่างในเรื่องของพวกแบบดวงการงาน

ดวงการงานถือว่าดีอย่างมากเลย

ใช่นะคะคืองานเนี่ยมีโอกาสที่แบบว่าจะประสบความสำเร็จไกลเกินฝัน
ก็คือการงานถือว่าค่อนข้างโอเคเลย
แต่ว่าในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็อาจจะต้องระวังนิดนึง อืม
อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจ
บางทีแบบว่าเราอาจจะทำงานมากไปจนเราอาจจะหลงลืมในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
หรือว่าโรคเก่าเนี่ยอาจจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วงานเยอะงานเข้าแบบนี้เห็นบอกว่ามีเกณฑ์ต้องเดินทางไปทำงงทำงานเหรอ
คือถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกนะคะมีแผนว่าจะเดินทาง
อย่างถ้าสมมุติว่าในช่วงสงการบางคนบอกว่าอาจจะกลับบ้านไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะต้องระวังต้องวางแผนในเรื่องของการเดินทางให้ดีนะคะ
เพราะว่าในระหว่างการเดินทางอาจจะมีเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดแบบว่าเฮ้ยเราต้องมาเก็บตัวอยู่เข้าถ้ำอยู่กับบ้าน
ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่อาจจะมีบ้างเล็กน้อยก็ให้ระมัดระวังกันหน่อยละกัน
ใช่ค่ะเช่นในเรื่องของพวกอาจจะรถติดขัดนะคะรถเสียหรือว่าอาจจะเวลาไปเดินเที่ยวบางทีแบบเดินเร็ว
ขาพลิกขาแพง เดินเตะขาตัวเอง
ประมาณนั้นนะคะหรือว่า ท้องเสีย อะไรประมาณนั้น ก็เป็น อุบัติเหตุ
คือจะบอกแบบนี้นะไม่ใช่ว่าราศีพฤศพไปคิดมากเป็นกังวลจนถึงขั้นไม่ออกไปไหน
แต่ที่บอกแบบนี้ก็คือให้ระวังแล้วทุกการเดินทางก็ขอให้มีสติ

ดีแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางยังไงก็เฝ้าระวังกันเอาไว้
แต่รับรองว่าถ้าระวังแล้วดีแน่นอนนะคะ
อีกหนึ่งราศีที่ทำงานหนักจนโรคภัยถามหานั่นก็คือ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงมาก

ดวงเขาดีมากถ้าสมมติว่าเราจัดอันดับทั้งสิบสองราศีเนี่ย
ถือว่าเขาเป็นรองแค่ราศีกุมราศีเดียว
เขาว่ากันว่าราศีกุมเนี่ยแรงแรงดีดีสุด
ใช่เลยค่ะนะคะราศีกุมเขาเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งที่ดวงชะตาดีมาก
ดีจนถึงขั้นเนี่ยราศีกุมน้องใบตองอะกุมจนไม่ยอมอยู่ออฟฟิศหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เออมันก็ต้องมีบ้างช่วงเวลาที่จะไปพักผ่อนช่วงเวลาที่จะไปทำงานถูกไหมคะคุณพูดอย่างนี้นี่มีอะไรในใจ
มีแต่ไม่อยากบอกเอาแต่เรื่องของเรื่องราศีสิงห์จะป่วยเหรอ เขาดวงดีแต่ เขาจะป่วยเหรอเขาก็ดวงดีไม่แพ้กัน แต่ ต้อง ระวัง
คืออย่างนี้ค่ะคือชาวราศีสิงห์นะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีแผน มีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะเลยที่เขาแบบว่าอยากจะทำในช่วงที่ดวงดีอะเขา ก็ทำทำทำไงทำ ทำ ทำทำเต็มที่ ทำทำจนเดี้ยงไปเลย อ่านะ อ่าอืมอืม ครับทำ ทำทำ ทำเยอะ ครับ ฮะทำจนเดี้ยงเลยเหรอ ค่ะอ้าว
ก็คือเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ทำงานค่อนข้างเยอะมาก เยอะจนอาจจะเหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้นะคะแต่ว่ามันจะมีช่วงระยะเวลานะคะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยมีเกณฑ์ทำงานเดี้ยงแบบจนปลายปีไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็คือต้องระวังช่วงก่อนสงกรานต์ ใช่นะ คะ เออ อ๋อ ก่อน สงกรานต์ อ๋อก็ระยะ นี้
ถ้าผ่าสงการไปแล้วก็ไม่มีประเด็นปัญหาแล้วในเรื่องสุขภาพ
ก็จะบอกแบบนี้คือราศีสิงศ์เนี่ยหมอไก่เขาบอกว่าประมาณว่าคือทำงานแล้วมันก็ดีดีเรื่อยๆทำจนเพลินนะเนาะ

ทำยิ่งดียิ่งเพลินกลายเป็นว่าลืมดูแลสุขภาพอันนี้ก็บอกกับทุกคนจริงๆทำงานยังไงซะอย่าลืม

ใช่แล้วค่ะมาเตือนกันอีกหนึ่งราศีนะคะที่ก็อยู่ในเกณฑ์ทำงานหนักจนโรคภัยถามหาเหมือนกัน

ชาวราศีกันกับกุมเนี่ยชื่อคล้ายกันนะ

ชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่อันดับแบบค่อนข้างบ๊วยพอสมควร

อ่าในช่วงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าชาวราศีกันเนี่ยจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องเครียดค่อนข้างมาก
เวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมีอุปสรรคมาก่อน
เหมือนกับว่าไม่ให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย
แต่ฟังอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แบบว่าโอ้ท้อแท้ใจ

ไม่ได้ถึงขนาดนั้นคือดวงเนี่ยมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้
แต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าพยายามหน่อย
ต้องเหนื่อยต้องเหมือนกับว่าต้องอดทนนิดนึง
และถึงแบบจะประสบความสำเร็จได้นะคะ
คือเหมือนกับว่าในช่วงนี้เนี่ยจะต้องแก้ปัญหาเยอะ
ทั้งปัญหาตัวเองทั้งปัญหาของคนในครอบครัว

บางทีก็แบบทำแบบคิดมากเหมือนกับว่าเครียดมาก
จนอาจจะทำให้สุขภาพมีปัญหาขึ้นมาได้

มาฝากเตือนกันโอ้ผ่านกันไปสามราศีอะเนาะ

เราก็รู้กันราศีกันหมดทุกคนแล้วนะนี่
ผมราศีมิถุนน้องใบตองราศีกุม

ราศีที่หมอไก่พูดถึงราศีแรกเลย

แต่ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพ
จริงคุณแม่ก็ชอบทำงานหนัก

แล้วก็ไม่ค่อยจะแบ่งให้สามีเขาทำหรอกทำคนเดียว

เอาล่ะคุณผู้ชมสามราศีนะที่หมอไก่เตือน
ก็มีราศีพฤศพราศีสิงศ์ราศีกันนะคะ
แต่ก็อย่าเพิ่งท้ออกท้อใจไปนะ
ก็มีวิธีเคล็ดลับมีวิธีเสริมดวงแก้เคล็ด

วิธีที่ว่าคืออะไรคะ ทำไงดีครับ นะคะ

อย่างนั้นจะโดนเลยล่ะ

ก็เช่นเหมือนกับว่าการแบบว่าไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพ

ใช่นะคะไปบริจาคโลหิตนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นการไปถวายสังกฐานยาก็ได้นะคะ
หรือว่าเป็นการบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยแบบผู้ป่วยที่เขายากไร้
หรือว่าการช่วยเหลือพวกแบบสุนัขจรจัดที่มันบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีเวลาก็ลองเลือกกันดูนะเลือกเอาที่เข้าทางกับของคุณผู้ชม
บางคนสะดวกแบบไหนก็ลองทำแบบนั้นนะ
ค่ะสำคัญคือการทำบุญพวกนี้อย่าให้ตัวเองต้องเดือดร้อน
บางคนคิดว่าจะต้องทำบุญของมีค่าเงินต้องเยอะ

อยู่ที่ใจถ้าหากว่าเราสามารถทำอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่เงินทอง
แต่เป็นแรงกายแรงใจให้ความรู้ไปดูแลผู้ป่วย

นี่แหละเป็นเคล็ดลับดีนะคะที่หมอไก่ฝากเอาไว้
ในการแก้เคล็ดสำหรับสามราศีที่ทำงานหนักจนมีเกณฑ์ป่วยค่ะ
แต่สำหรับชาวราศีอื่นแล้วก็ถ้าอยากจะสุขภาพแข็งแรงทำมาค้าขึ้น

ขอแนะนำว่าให้หาโอกาสนะคะไปไหว้พระที่วัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดไร่ขิง
เพราะว่าการไหว้หลวงพ่อวัดไล่ขิงนะคะเขามีความเชื่อกัน
ก็คือเหมือนกับว่าไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วจะสมหวัง
ใช่ค่ะวัดไร่ขิง
ค่ะถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะไปที่วัดนะคะให้นำน้ำมนต์ที่วัดมาประพรม
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วย
ลองวางแผนกันดูนะยิ่งช่วงสงกรานต์เนาะมีเวลามีวันหยุดก็ลองเดินทางไปกันดูนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเราได้เช็คดวงกันครบถ้วน
แต่ถ้าใครนะอยากจะดูดวงกับหมอไก่อย่าลืมนะคะ
หมอไก่จะมาดูดวงให้เราทุกวันเสาร์
ส่วนวันอาทิตย์ก็จะมาเช็คดวงกันแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่นะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ